จากเรื่องที่คุณครูท่านหนึ่งค่ะ บอกว่าโควิด สิบเก้า เล่นงาน ก็ไม่ได้ไปสอนไม่ได้ไปโรงเรียนค่ะ ก็สอนออนไลน์อยู่ที่บ้าน แล้วก็จะมีช่วงเวลาว่างมากขึ้น คุณครูก็เลยไปตกปลา แล้วพอดีว่าอ้าวมีคนบอกว่าคลองนี้มันมีทอง คุณครูลองร่อนดูมีจริงๆ
เจอทองจริงๆ ใช่ค่ะและหลังจากนั้นแชร์เรื่องราวออกไปชาว บ้านในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีบอกโอ้โห โอ้ ไปดีกว่า คลองแตกเลยจ้ะ ไปร่อนดูบ้างนะคะบางคนก็เจอบ้างบางคนก็ไม่เจอบ้างแต่ทีนี้พอมันมีการรวมตัวคนเยอะๆทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของอบต.อืม ดอนตะโกจังหวัดราชบุรีบอกว่ารวมตัวกันเยอะๆแบบนี้มันเสี่ยงนะเสี่ยงโควิด สิบเก้า

สั่งของผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ และได้ให้ชาวบ้านที่ร่อนทองขึ้นจากคลองทันที
ตลอดจนร้านค้าที่เอาอาหารเอาเครื่องดื่มมาจำหน่ายแถวริมคลองเพราะว่าคนมาเยอะอาหารก็ต้องทาน
ร้านอาหารก็เลยตามมาร้านอาหารต้องหยุดจ่ายจำหน่ายทันทีนะคะ
โดยให้เหตุผลว่าเป็นการป้องกันโควิด สิบเก้า และถือว่าเป็นการทำผิดกฎหมายพรบแร่
เนื่องจากมีชาวบ้านนอกพื้นที่เข้ามาด้วยค่ะทำให้เกรงว่าจะมีการแพร่ระบาด
เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดราชบุรีนะคะท่านผู้ว่าก็เป็นห่วงแล้วค่ะจากคำสั่งนี้นะคะ